เราไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าก็ยังอยู่ในเรื่องความสนุกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มาแรงเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะนโมไทยบ้านนั่นเองเออ
ที่สำคัญเรื่องนี้ยังมีนักแสดงหนุ่มเลือดอีสานแท้ด้วย
หนุ่มหล่อหน้ามนต์คนนี้นะตูมตามยุทธนายังไงล่ะเออ
มาร่วมแจมสร้างสีสันด้วยนะคะเจอตัวทั้งทีบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เลยคว้าตัวมาสอบถามถึงอาการคลั่งรักแฟนสาวนิดนึง
โอ้โหทำไมช่วงนี้คนในวงการบันเทิง
มีแต่เรื่องความรักอะเออนะคะ กับน้องคนนี้เลยอาหลีอัธริญญาค่ะ แฟนเขาสวยนะ น่ารัก
ช่วงนี้บอกเลยว่าหวานจี๊จาทุกโมเมนต์เลยค่ะ
มีโพสต์ภาพแบบสวีทควงกันไปบุกเยาวราชถ่ายแฟชั่นคุณคะ
ล่าสุดสาวอาหลีค่ะก็ยังยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดตุมตามด้วย
ถึงกองถ่ายเลยนะฝ่ายชายก็แน่นอนค่ะยิ้มไม่ยอมหุบเลย
เพราะว่าช่วงชีวิตนี้นะโลกทั้งใบของตุมตามให้น้องอาหลีคนเดียว
อายาเปิดตัวคบกันได้ไม่กี่เดือนค่ะแต่พระเอกสุดติ๊ดที่รักอาหลีมากนะคะ
ยังไม่ปฏิเสธเลยว่าผมนี่แหละผู้ชายคลั่งรักตัวจริงเออแมน

ใช่ครับก็ประมาณนั้นเลยครับ ไม่มีอะไรจะเถียงเลยครับ

ก็มีความสุขดีครับอยู่ด้วยกันมีความสุขดี
ล่าสุดที่ไปถ่ายก็คือไปถ่ายที่เยาวราชใช่ไหมคะที่

เป็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็แบบไปเพื่อถ่าย
เออบุคลิกของตูมตาเขาจะเป็นคนแบบติ๊ดหน่อย
แต่เรื่องความรักเขาก็ไม่ปิดบังนะจ๊ะเปิดเผยเต็มที่

จริงช่วงนี้มีแต่คนคลั่งรัก